เราไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ

เป็นรถกระบะที่เขาบรรทุกคนงานมาเต็มคันรถ
ปรากฏว่าไปพุ่งชนต้นไม้
แล้วเหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บคนตายนะคะ
นี่เป็นสภาพความชุนละมุนที่เกิดขึ้นช่วงกลางคืนนะคะ
แล้วก็มีเสียงร้องระงมเลย
เกิดขึ้นบริเวณหน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง
รุเพาะที่หมู่สองตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ
เป็นฝั่งขาไปจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เพราะว่าเกิดเหตุมันเป็นรถกระบะบรรทุกคนงาน
เสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้ในคูกลางถนน

เหตุการณ์ครั้งนี้ตอนที่รถกระบะไปชน
ต้นไม้ล้มหนึ่งต้นเสาไฟฟ้าเอียงหนึ่งต้น
แล้วมีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยหกศพ

บางคนโดนอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในห้องโดยสารนะคะ
กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะ
กว่าจะใช้เวลานำร่างออกมาได้

ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหกคนเป็นผู้ชายห้าศพ

จำนวนนี้ก็มีคนขับรถรวมอยู่ด้วย
ส่วนคนที่บาดเจ็บกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐภูมิ

พอส่งไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็เสียชีวิต
ดังนั้นผู้เสียชีวิตจากหกศพ
ล่าสุดนะตอนนี้เป็นเจ็ดศพแล้วนะคะ
สำหรับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนงานที่ขุดคลองระบายน้ำรอหนึ่ง

ก็เดินทางจะกลับบ้านที่จังหวัดพัทธลุง
ทั้งหมดเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่พื้นที่ตำบลทุ่งนารี
ที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงนะคะ

จากการสอบสวนคนเจ็บเขาก็ให้การ

มีรถคันอื่นขับมาเบียดกระบะแล้วมาปาดหน้า

ต้องหักหลบเสียหลักไปชนต้นไม้ชนเสาไฟ
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนรายละเอียด

และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ